คุณอดิษร ผมถามหน่อย คือ ไม่รู้ยังไง ดิวลับอะไรมาอีกแล้วอะ
ข่าวว่าเนี่ยเพื่อไทยไปตั้งดิวลับจะเอาก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเดี๋ยวไปรวมกับพรรคอื่นในการจัดตั้งรัฐ
พระพุทธศาสนามานะครับ มีหลักหนึ่งเรียกว่าหลักกลามสูตร มีสิบประการ
อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นข่าว อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อสักแต่ว่ามีคนพูดให้ฟัง
หลายประการอยากจะเพิ่งปรุงใจเชื่อสักแต่ว่าเป็นครู
เพราะฉะนั้นข่าวสารที่ไปมา อยู่ในโซเชียลเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ว่าความเป็นจริงเป็นอย่างไร
พระพุทธองค์บอกว่าให้ให้ตัดสินใจโดยมีตรรกะและมีหลักฐานวินิจฉัย
มีความสุขก็ทำไปเถอะครับ แต่ว่าโดยสถานการณ์เป็นจริงความเป็นจริง มันไม่ใช่อย่างนั้น
ยืนยันไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้ว
อันนี้ในฐานะตัวแทนพักเพื่อไทยด้วยแกนนำพักเพื่อไทยด้วยไม่มี
โอ้โห จริงใจในการที่จะจริงใจในการที่จะส่งให้คุณพิธาเป็นนายก
จะมีความสุขมากเมื่อนายกรัฐมนตรีที่มีอายุหนุ่มๆ
เราเคยไปยกย่องที่มาโครงที่ฝรั่งเศส เราไปยกย่องที่แคนาดาทูโดอะไรเนี่ย
มันมีความสุขนะครับ ครับ ไม่ใช่ว่าคนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเดินขึ้นเวทีก็ไม่ไหวเนี่ย
มันหมดยุค พอการเลือกตั้งประกาศออกมาอย่างนี้
ผมจึงมีความภูมิใจลึกว่าเขาได้มารับไม้ต่อ
ลมมันมันแรงจริงลมในการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นผมก็อยากขอร้องทุกคนที่เกี่ยวข้องในรัฐสภา

เพื่อไทยไม่ได้รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจทำไมเราไม่ได้อันดับ ผิดหวัง
ผิดหวังหรือไม่มันอยู่ที่ประชาชนตัดสินไปแล้ว
เสียใจหรือดีใจมันก็ผู้พิพากษาก็ตัดสินไปแล้วนะครับ
คุณจะไปฝืนคำวินิจฉัยของประชาชนได้ยังไง
คือพูดยังไงมันก็ได้ร้อยสี่สิบเอ็ด พูดยังไงเขาก็ได้ร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า
ร้อยห้าสิบเอ็ด ย่อมมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างแน่นอน
อันนั้นฝ่ายบริหารคุณรับไปเลยนายกรัฐมนตรี เราเป็นผู้ใหญ่พอ
ประวัติศาสตร์ก็ถอยไปคุณชวนก็แพ้สองแต้มให้แก่ความหวังใหม่
ท่านก็ถอย แล้วค่อยมาเป็นนายกตอนหลังในขณะนั้นนะ
ผมว่าจังหวะโอกาสของชาติบ้านเมืองเนี่ยนาน
จะได้คนหนุ่มอย่างนี้มาไม่ใช่ผู้เล่นนะครับ
มันมันสมองสมองอะไรก็ดีกว่าตอนนี้เจ็ดสิบแล้วพอตอนนี้ก็
บางทีลืมแว่นตาลืมมือถือน่ะ อ่า

เดี๋ยวผมจะเป็นสสแทนคุณภาคภูมิก็แล้วกัน

ห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่ง เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่าน

เอฟ ซี ของพรรคก้าวไกลก็สิบสี่ล้าน

แล้วไปว่ากันไปอีกสี่ปีข้างหน้าจะหากมีการเลือกตั้ง
เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลต่างๆ
เอาเป็นว่าในแง่ของการแข่งขันในสนามเลือกตั้งเนี่ย

จบแล้ว พรรคเพื่อไทยยืนยัน

รคการเมืองเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้ อืม
เป็นไปไม่ได้ที่จะตั้งรัฐบาลพักเดียวก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม

ประชาธิปไตยชนะฝ่ายเผด็จการที่สืบทอดที่เรากล่าวหาเขาเนี่ย
อย่างเด็ดขาดไปแล้ว

เขาเขารู้สึกมาเอกใจต่อ

ถึงจะต้องเอาตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
คือเมื่อกี้คุณอดีศรก็เพิ่งบอกว่า

ได้มากกว่าคือฝ่ายบริหารนะครับ
แต่ละคนไม่ได้เกินครึ่งที่จะชี้นิ้วเป็นนิ้วนกเป็นไม้ได้

บริหารกับประธานเราต้องไปด้วยกันได้

สภามีคะแนนเท่าไหร่คุณก็มีกำลังเท่านั้น
เพราะฉะนั้นการเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย

ก็ต้องเกรงใจเพื่อนฝูงที่จะมาร่วมกันด้วย
ไม่ใช่หัวก็จะเอาหางก็จะเอากลางก็จะกินอีก

ที่พูดถึงอนาคต คุณคุณ

ออกมาพูดเป็นคนแรกเลยตอนที่ทางก้าวไกล

ต้องต้องแยกกันระหว่างบริหารกับทางฝั่งของนิติบัญญัติ
ประธานสภาเขาจะไปชี้นึกชี้ไม้ในสภาไม่ได้
เขาจะผลักดันไม่ผลักดันอะไรไม่ได้หรอกครับ
ตามรัฐมนูลข้อบังคับกำหนดว่ายังไงเสนอกฎหมาย
ประธานสภาก็ต้องบรรจุอยู่อย่างนั้นใครเป็นก็ช่าง
เข้าใจไหมฮะไม่ใช่ว่าก้าวไกลจะผลักดันแล้วก็บรรจุหนึ่งหนึ่งสองเข้าไป
เพื่อไทยเป็นแล้วไม่มาจุหนึ่งหนึ่งสองไม่มี คุณเสนอมาสิ

เดี๋ยวก่อนนะผมเอาตรงประธานสภาก่อนนะเดี๋ยวฟังอาจารย์วริชิตเนี่ย
ในมุมอาจารย์วริชิตมองว่ายังไงฮะอย่างคุณอดิศรมองว่า
อ้าว คะแนนหรือว่าจำนวนสสของก้าวไกลที่ได้มาเนี่ย

ไม่ได้ขาดถึงขั้นที่ว่าคุณเป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็จะเอาตำแหน่งประธานสภาไปด้วย
ก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านอดิศรเนี่ยแสดงความคิดเห็นได้ ครับ
แต่ในมุมมองของผมเนี่ยผมเข้าใจพยายามอ่านภาพ
อ่านฉากทัศน์การเมืองทุกพื้นที่ทางการเมืองว่า
ทำไมพรรคก้าวไกลต้องการเก้าอี้ตำแหน่งประธานรัฐสภา
เป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องความไม่มั่นใจ
ต่ออนาคตของ พรรคก้าวไกล
ต่อตัวคุณพิธาที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพราะกระบวนการของที่กรกตจะรับรอง
หรือกระบวนการที่จะถูกร้องเรื่องการ เรื่องการถือหุ้นสื่อครองหุ้นสื่อเนี่ย
ไม่รู้อนาคตของคุณพิธาจะสิ้นสุดเมื่อไหร่

แต่การที่จะถือครองตำแหน่งเก้าอี้ประธานรัฐสภาเนี่ย
อย่างน้อยว่ามันเป็นการการันตีว่า
หากมีอุบัติเหตุทางการเมืองในอนาคต

วันหนึ่งถ้าสมมุติต้องมีอันเป็นไปจริงเนี่ย
อย่างน้อยว่ามันการันตีว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่
นะครับแล้วผมคิดว่าเขาคงไม่ดึงเชงที่ว่า
ถ้าสมมุติวันนั้นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย
อยู่ในวิสัยที่จะพูดในพื้นที่สาธารณะได้ว่า
มันมีจุดเปราะบางที่อ่อนแอถ้าเขาพูดอย่างนี้

พูดเรื่องบรรจุไอ้กฎหมายอะไรเงี้ยก็พูดไปได้
เหมือนกันนะคนบางทีเราจะแต่งงานกันเนี่ยใช่ไหมฮะ ครับ
เราไม่สามารถบอกเรื่องความในใจทั้งหมดแม้จะนอนเตียงเดียวกันนะ
กับแฟนเราได้ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้
ต่อให้ญาติพี่น้องตัวเองว่าเออเรามีอะไรความรู้สึกในใจ
เราก็ไม่สามารถพูดได้ผมเข้าใจว่าก้าวไกลมีสภาวะแบบนั้น
ด้วยความที่ว่ามันไปไม่สุดในเรื่องของอนาคตของตัวเอง นะครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในทางตรงข้ามถ้าสมมติว่า
เมื่อย้อนดูประวัติศาสตร์ หลัง เหตุการณ์พฤษภาธมิฬมีการเลือกตั้งนะครับ
วันที่ สิบสาม กันยา สามสิบห้า รัฐบาลคุณชวนหลีกภัย
อาจารย์มารุตบุญนาคก็เป็นประธานรัฐสภา
คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแต่ว่าการปัญหารัฐบาลผสมเนี่ยต้องรู้จักการเกลี่ย
พรรคความหวังใหม่ได้กระทรวงมหาดไทย
พรรคพลังธรรมได้กระทรวงการต่างประเทศกับกระทรวงคมนาคมไป
อย่างเงี้ยมันก็โอเคแหละก็พอก้อมแก้มพูดคุยกันได้
ดังนั้นถ้าสมมติว่าวันที่ สามสิบ วันพรุ่งนี้
ถ้าสมมุติว่าทิศทางออกไปด้วยดีนะครับ
ผมว่าบรรยากาศสเต็ปขัดถัดไปเนี่ยคือการเรื่องพูดคุยเรื่องนโยบาย
เรื่องการแบ่งจัดสรรเรื่องเก้าอี้ที่กำกับ
นะครับผมคิดว่าภาพตรงนี้หลายๆอย่างมันจะมีภาพปรากฏที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง